หอบลุคโอปป้าสลังเฮโยนะคะ

ก็เชียร์พี่ป๋อนิดนึงนะคะแต่เห็นลุคไหมคะ
ลุคนี้ใครแต่งให้รู้ไหมจ๊ะ ใครจ๊ะ

คุณเอ๋พรทิพย์เนี่ยเขาจัดแจงให้หมดค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมเป็นคนเซ็ตเองค่ะ

เพราะว่าเมียเนี่ยค่ะภรรยาดีนะคะ
ไปชวนเพื่อนดาราเกือบร้อยกว่าคน
มาเซอร์ไพรส์กันถึงบ้านเลยคุณผู้ชมนะคะ

พี่ป๋อเดี๋ยวมันจะดูไม่วัยรุ่น
ก็เลยจัดเสื้อแนววิบวับให้ค่ะ

นึกว่างานฉลองขึ้นอะไรต่างนะฮะ

ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนที่สนิทกัน
คนเกือบร้อยเต็มบ้านไปหมดเลย

โอ้โห ตอนเช้านี่นะ

คือเอ๋เขาปฏิวัติงานแต่งตัวให้ผมใหม่

ให้ดูแบบว่าให้ดูแบบเป็นเด็กหน่อย

จริงเขาก็ดีไซน์ทรงผงทรงผมให้หมดเลย

เพราะว่าเราต้องเกื้อหนุนซึ่งกันและกันอย่างนี้

แล้วก็ต้องเชื่อฟังภรรยาด้วยนะคะ